ณเดชน์ยายาบอกเลยว่ายิ่งใกล้วันเกิดของณเดชน์สิบเจ็ดธันวา
ความหวานก็ทวีคูณมากขึ้นเรื่อย

แล้วก็เป็นของขวัญให้กับในงานเปิดห้างใช่ไหม

วันเกิดพี่ณเดชน์เนี่ยน้องยายาเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะคะ

ส่วนที่พี่ณเดชน์ให้สัมภาษณ์ในนิตยสารฉบับหนึ่งบอกว่า

พี่แจ๊คเอาจริงมันใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วนะ
เรื่องของงานวิวาที่หลายคนบอกว่า
คู่นี้มันแบบเหมาะสมไปทุกอย่างแล้วแหละ

ควรจะมีข่าวดงข่าวดีอะไรบ้างหรือเปล่า
ไปเฝ้าน้องยายาถึงลอนดอนเลยล่ะค่ะ

ที่ผ่านมาอะไรมันก็คือเราก็รู้แล้วแหละว่า
ว่าเขาคือคนที่แบบ เราจะหาผู้หญิงนี้อีกไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้
เป็นอะไรที่แบบเราโชคดีด้วยเราโชคดีที่เราได้เจอเขา
ก็โชคดี ว่างว่างพอดี

พี่ณเดชน์ดูแลดีไหมคะ

แรกก็ทำบุญเลย ทำบุญต้อนรับวันเกิดครับผม

ชิล อยากได้อะไรไหมคะพี่แม่ปีนี้
ไม่อยากได้อะไรเลยครับอยากได้เวลามากกว่า

เวลาที่ใช้ใช้กับเขาเวลา

เราก็หมายถึงว่าเวลาที่เราจะไปทำอะไรด้วยกัน
ไปเที่ยวไปกินอะไรอย่างนี้ครับผม
ตายแล้วตายอีกทั้งชีวิตครับ

ฉันสัมภาษณ์ไปนึกว่าจะเป็นงานแต่งแล้วนะคะ

ณเดชน์ครบยี่สิบแปดปีแล้วนะ
จริงณเดชน์อย่าให้ถึงสามสิบเลย

เวลาเนี่ยแล้วจะได้หาเวลาเนี่ยที่เหลือทั้งชีวิตเนี่ยอยู่กับยาย่ายาว
ตอนนี้พี่มโนถึงหน้าของลูก